อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปจากโซเชียลที่เห็นแล้วก็เกิดความสงสัย
บางทียิ่งดูยิ่งโหบอกเลยขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่กับที่
แต่อยู่ดีมันมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คุณผู้ชมค่อยดูตามอันนี้เหมือนจะล้ม
เหมือนจะมีแบบ บิดแฮนด์พวงมาลัยนิดนึง

ปรากฏว่าเริ่มขยับขยับแล้วก็หมุนทั้งทั้งที่

แล้วผมดูที่โซ่มันก็ไม่แน่ใจ

คือจะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดเพราะลมพัดได้ไหม

หรือเจ้าของเขาติดเครื่องทิ้งไว้เหรอ

จะเป็นไปได้ถ้าติดเครื่องทิ้งไว้แต่
ด้วยสาเหตุอะไรอันนี้เราก็ไม่รู้แน่ชัดเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่รู้เลยคือชาวโซเชียลที่เขาเห็นคลิปนี้
ทุกคนบอกว่าขนลุกขนพองเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้

แต่ว่าถ้าใครรู้ว่าคลิปนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง

คอมเมนต์มาบอกได้เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ

เรื่องมันก็ลี้ลับจริงนะคุณผู้ชม